ครับใช่ครับ เอาวันนี้ก็คงมี
การแก้ไขข้อบังคับพรรคนะครับ ในส่วนของ รองหัวหน้าพรรคครับ
ค่ะเอ่อแล้วในส่วนของการประกาศรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก็ยังไม่มี
เดี๋ยวต้องรอท่านครับครับเพราะว่ามันเป็นอำนาจของหัวหน้าพรรคที่จะ แต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคสิบท่านแล้วก็ผู้อำนวยการพรรค
หนึ่งท่าน การลาออกของรัฐมนตรีสี่เอ่อสามท่านเมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็การ
ออกจากพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดเองเนี่ยมันจะส่งผลต่อโควต้าของรัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้ยัง

เพราะว่าก็ไม่มีอะไรเพราะทุกท่านก็เอ่อ
เวลาและสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า

ก็คงไม่มีอะไรที่ผิดข้องหมองใจกันนะครับ ค่ะ แต่ว่าท่าทีของคุณศิระเองก็ถึงขั้นมีการแบบขับไล่อยากจะให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย มันจะส่งผลต่อความรู้สึกของการจากไปด้วยดีอย่างที่พี่บอก อ่า
ผมว่าในส่วนของ แต่ละบุคคลเนี่ย
มันคงบางทีเนี่ยในฐานะที่สมาชิกพรรคของเราเนี่ยมีจำนวนมาก
นะครับ อาจจะมีบางคนที่ คิดอ่าน หรือทำบางสิ่งบางอย่าง
ซึ่ง เราก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะครับ แต่ก็คง เป็นไปด้วยดี
อาจจะเป็นเรื่องของบางทีมันก็มีเรื่องปัจเจกบุคคล
เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วในส่วนของการปรับครมตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงท่านท่านนายกเองได้มีการขอประวัติมาหรือยัง โอ้ไม่ไม่
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างผมทราบดีอยู่แล้วว่า มันเป็นการ

ทำงานในฐานะที่เป็นคนทำงาน

ที่ท่านจะตัดสินใจอย่างไรหรือไม่ตรงนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของท่านนายกครับ ส่วนตัวท่านเลขาพร้อมไหมครับ
คือผมเป็นคนทำงานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน
ผมก็จะพยายามทำงานให้ได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
และประเทศชาติของเราอย่างสูงสุดนะครับในในตรงนั้นมันเป็น
ตัวตัวตนของผมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ก็ ถือว่าพร้อมใช่ไหม
ตัวตนผมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน
ที่ว่าขอพรอะไรพิเศษ นะครับเมื่อกี้ขอพรอะไรเป็นพิเศษ อ๋อผมก็ขอ
พรว่าขอให้พรรคของเราเนี่ยนะครับ
เป็นพรรคที่เป็นเสาหลัก ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมี
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ ในส่วน

แต่สมัยนี้คงคงอาจจะไม่พูดคุย

ท่านนายโยคตามที่นายโยคบอกนะครับว่า๓คนเป็นโครต้าของท่านนายโยคธรรมดรีนะครับ
แกนนำที่จัดตั้งรัฐบาล ท่านนายกตามที่นายกบอกอะค่ะว่าสามคนค่ะเป็นโควต้าของท่านนายกรัฐมนตรีนะสามรัฐมนตรีที่ลาออกไปดังนั้นเนี่ยโควต้าของ ผมไม่ทราบเลยครับตรงนี้
ตรงนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ขอตอบนะครับเป็นคำพูดของท่านนายกเนี่ยผมผมไม่ไม่ไม่อาจก้าวล่วงได้
ตัวเลขสสที่พรรคมีเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีกี่คนครับ ในฐานะเลขา
ยังไม่ทราบเลยผมไม่อยากตีเลยตรงนี้ผมว่าเอาเอาไว้แล้วแต่ท่านนายกดีกว่านะครับผม
ว่าเอาที่ท่านนายกตัดสินใจเป็นเป็นหลักนะครับ
ในทุกมิติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคงไม่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะครับครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ